เอามาดูเรื่องของสัตว์กันต่อแต่ทีนี้เป็นสัตว์แปลกกันบ้างนะ

เป็นทวดด้วยเขาไม่ใช่งูจงอางเฉยเขาบอกว่าเป็นทวดงูจงอาง
อายุมากแล้วด้วยนะคะเขาเลื้อยลงมาให้โชคให้ลาบ
แล้วก็มาซุกอยู่ใต้แผ่นกระเบื้องบ้านหลังหนึ่งไม่ไปไหนเลย
เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะที่บอกว่าจะมาให้โชคให้ลาบเนี่ยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านก็นี่แหละค่ะมาดูแล้วก็มาจุดทูบมากราบไหว้

เขาขดอยู่ใต้กระเบื้องแบบนี้แล้วเห็นจากด้านหลังก็รู้แล้วว่าตัวใหญ่นะคะ
ชาวบ้านในตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่มามุงดูงูจงอางขนาดใหญ่
เขานอนซุกตัวอยู่ใต้กองแผ่นกระเบื้องข้างบ้านพักคนงานกรีดยาง
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสอง

ทับสองหมู่ที่พอแล้วค่ะ
ทับสองหมู่ที่หกแล้วก็มีขอนไม้เอาไว้ตั้งน้ำแดงจุดทูปเทียนบูชาด้วยด้านหน้า
อย่าซูมเข้าไปเยอะขนาดนี้เลยคนกลัวงูเนี่ยขนลุกเลยฮะ
เชิดงานดีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่างูจงอางตัวใหญ่ยาวไม่ต่ำกว่าสามเมตร
คุณเขาไปแตะเกล็ดด้วย
คุณสุภาษาลานี่ปิดตาอ่านข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาเลื้อยมาซุกอยู่ใต้แผ่นกระเบื้องไม่ยอมไปไหนเลยนะ
เขาบอกลักษณะแปลกกว่างูทั่วไป
เพราะหัวสีทองลำตัวสีอมเขียวอมเทา
เชื่อว่าน่าจะเป็นทวดงูที่เลื้อยลงมาจากเขาคอกช้างเป็นประจำทุกปีมาให้โชคให้ลาบ
เมื่อถึงเวลาทวดงูตัวนี้ก็จะเลื้อยกลับขึ้นไปเข้าคอกช้างเองนะคะ
เขาคอกช้าง ไม่กล้าเรียกกู้ภัยมาจับ
เพราะจะนำความโชคร้ายมาให้กับเจ้าของบ้าน
ก็เลยให้เขาซุกอยู่ใต้แผ่นกระเบื้องแบบนี้
ชาวบ้านแห่มาดูเอาแป้งมาด้วยค่ะ
นึกว่าจะเอามารูปกระเบื้องเอาไปรูปตัวงูเขาเลยนะ
ทวดงูนี่โดนไปเรียบร้อยแล้วนะคะหาเลขมงคลโดยทวดงูก็ไม่ยอมเลื้อยหนีไปไหนอีกนะ
โดนแป้งลูบเขาก็ยังนอนอยู่ตรงนั้นนะคะทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่างูจงอางขนาดใหญ่ที่คนใต้เรียกว่าบองหลาเป็นงูเทพเจ้าชาวบ้านจะไม่ทำร้ายงูบองหลาอย่างเด็ดขาด
เพราะจะนำโชคร้ายมาสู่ตัวค่ะ ครับ